เรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะครับ

รางวัลที่หนึ่งระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
แต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยสื่อทุกสำนักเลยนะคะคุณผู้ชม

บอกมาว่าตำรวจกองปราบฟันทงแล้ว
ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของหมวดจรูน
หลังจากมีกระแสข่าวว่าจะสรุปจะแถลงมาหลายวัน

นี่คือหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ

ร้อยตำรวจโทจรูลเจ้าของ

ฟันทงคดีหวยสามสิบล้าน
จ่อเชื่อดสามคนแจ้งความเท็จ
แฉเจ๊บ้าบินอุปทานไปเอง
ครูปรีชาเสนอส่วนแบ่งสิบห้าล้าน
ผู้บังคับการกองปราบโกรธนะคะ
ครูปรีชาก็ฉุนนะคะ

ถึงขั้นที่ว่าบอกว่าสงสัยต้องงดคุยกับสื่อแล้วล่ะนะครับ
คือพอมีข่าววันนี้ออกมาพาดหัวข่าวแบบนี้เนี่ย

หนังสือพิมพ์ฉบับอื่นก็พาดหัวข่าวทิศทางแบบนี้หมดเลยนะครับ
ทำให้วันนี้นักข่าวก็ไปที่กองปราบรามกันเยอะเลยนะครับ
เพื่อจะตามความคืบหน้าว่า
โอ้โหสงสัยเรียบร้อยแล้วล่ะ

โดยพลโนตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
ซึ่งขณะนี้คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีอยู่ที่กองปราบนะครับ
ก็ได้เชิญสื่อมวลชนมาแถลงข่าวด่วนเกี่ยวกับคดีนี้เลย
โดยให้สัมภาษณ์เปิดใจอยู่เป็นเวลาเจ็ดนาทีนะคุณเขียนมาสอน
สื่อจับเวลาเลยแล้วดูสีหน้าท่าน
สื่อบอกว่าท่านแบบตาแดงอะค่ะเหมือนน้ำตาคลอค่ะ
เครียดแบบลักษณะอัดอั้นตันใจ
ท่านบอกว่าสื่อนำเสนอข่าวแบบนี้เนี่ยผมก็โดนผู้บังคับบัญชาตำหนินะ
ใช่พาดหัวข่าวแบบนี้ผมถูกตำหนิมาอย่างหนักเลย
โดยยืนยันว่าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนกองปราบราม
ยังไม่มีการสรุปว่าสลาก สามสิบ ล้านบาทเป็นของหมวดจรูนหรือครูปรีชา
และยังไม่มีการออกหมายจับใครด้วย
ไม่เหมือนกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
ภูมิครับการกองปราบรามยอมรับว่าข่าวที่สื่อมวลชนเสนอไปนั้นทำให้ไม่สบายใจ
เพราะว่ารายละเอียดมันรายละเอียดเนี่ยมันไปกระทบกับสำนวนคดีของพนักงานสอบสวน
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าสำนวนคดีไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
ที่ผ่านมาตนก็ให้เกียรติและเคารพการทำงานของสื่อมาตลอด
แต่จากนี้ไป คงต้องงดการให้ข่าวในทุกกรณี
โดยบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นคนชี้แจงแทน
ท่านจะไม่พูดแล้วนะคะเรื่องลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทให้รอสิ้นเดือนเลย

กองปราบรามขึ้นกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
ก็คือทางพลตรีมัยตรีเนี่ยท่านยังอธิบายภาพให้ฟังว่า

พนักงานสอบสวนยังคงทำงานอย่างหนัก

หนึ่งก็คือคดีที่ครูปรีชาแจ้งความเอาผิด
หมวดจรูนฐานยักยอกสลากนะครับ
ส่วนสองก็คือคดีที่หมวดจรูนแจ้งความเอาผิด
ครูปรีชาฐานแจ้งความเท็จ
ซึ่งทั้งสองคดีนี้ยังไม่ได้สรุปออกมานะครับ
ค่ะคือท่านบอกว่าคดีที่ครูปรีชาแจ้งความเอาผิด
วดจรูนฐานยักยอกสลากเนี่ยนะคะ
พยานหลักฐานเอกสารมันเยอะมาก
ส่วนอีกคดีที่หมวดจรูนแจ้งความเอาผิด

ตอนที่รับสำนวนมาทำเนี่ยยังไม่มีอะไรมาให้เลยค่ะ

ใช่ค่ะดังนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสรุปทั้งสองคดี
ซึ่งทั้งสองเรื่องต้องสรุปออกมาพร้อมๆกันอย่างนี้ค่ะ ยังไม่มีการสรุปใดๆทั้งสิ้น แล้วที่ลงพาดพิงไปถึงขนาดว่าจะมีการออกหมายจับสองราย ตำรวจอีกหนึ่งนาย ขออนุญาตว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปเช่นเดียวกัน
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าที่ผ่านมาในส่วนตัวผมในฐานะผู้นำองค์กรนะครับของกองปราบปราม
ผมให้เกียรติ และเคารพในการทำหน้าที่ของพวกท่านมาตลอด นะครับ
แต่มาเจอกับเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้นะครับ
ซึ่งทำให้ผม ทำให้หน่วยงานของผมนะครับได้รับผลกระทบ นะครับ
ต่อไปนี้นะครับในเรื่องนี้ผมคงต้องเว้นระยะกับพวกท่านนะครับ
ในจุดที่เหมาะสมมากกว่านี้
บทสรุปของทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับ
นโยบายของของของทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ต้องเป็นบทสรุปที่พร้อมกันทั้งสองเรื่อง
บางคนอาจจะมองว่าทำไมเราทำงานล่าช้า

ยืนยันว่าไม่ช้าเราทำงานกันอย่างหนักทุกวัน
แล้วก็อยากจะเรียนว่า ท้ายที่สุดนะครับว่าผลของเรื่องนี้นะครับ
จะจบลงด้วยวิธียังไงก็แล้วแต่
ทั้งสองคดีจะต้องมีบทสรุปที่พร้อมกัน
ต้องตอบคำถามให้ได้ทั้งสองฝ่าย
ตอบสังคมให้ได้ทั้งสองฝ่ายว่าผลสรุปออกมาเนี่ย
มีพยานหลักฐานอะไรมารองรับมายืนยัน
โดยปราศจากข้อสงสัยของสังคม

ทีนี้ครูปรีชาก็ฉุนสื่อเหมือนกัน
โอ้โหก็พาดหัวข่าวมาเต็มเลย
ครูปรีชาถึงขั้นบอกว่าถามสื่อหน่อยเถอะ

ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของครูปรีชาจริง

เพราะตอนนี้ผมโดนด่าไปหมดแล้วเนี่ย

แต่สื่อก็ถามย้อนกลับไปนะคะว่าเอาครูปรีชาแล้วถ้าสุดท้ายสรุปแล้วว่าลอตเตอรี่
นี้เลยนะคะแล้วก็ที่นั่งข้างครูก็เป็นคุณครูเหมือนกัน

คุณครูพูดในลักษณะที่ว่าครูเป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติ
พอโดนข่าวแบบนี้เนี่ยโดนทำข่าวที่มันไม่ได้เป็นความจริง
เรื่องของสำนวนคดีมันยังไม่ได้สรุปออกมา

ครูบอกว่าทุกอย่างก็รอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
รอให้ทางตำรวจกองปราบสรุปสำนวนคดีก่อนดีไหม
ที่สื่อจะนำเสนอข่าวแบบนี้นะคะ
แล้วครูปรีชาก็พูดถึงสื่อสื่อหนึ่งที่นำเสนอข่าวเรื่องนี้
แล้วก็ขึ้นเป็นภาพข่าวครูปรีชา
แล้วข้างล่างก็จะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์กราฟิกเป็นคำเป็นชื่อ
สะกดผิด สะกดชื่อครูปรีชาผิด
ขออนุญาตไม่บอกว่าผิดยังไงแต่ผิดแล้วเป็นลักษณะของคำหยาบ

แต่ครูปีชาเคยบอกว่าเหมือนกับว่าเชื่อว่าเขาตั้งใจ
ครูบอกว่ามันเหมือนเป็นเจตนาตั้งใจทำให้ผิดนะ
ทำให้ชื่อเขาดูแบบเสียหาย

ครูก็บอกว่าที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

ครั้งนี้ก็ต้องอโหสิกรรมอีกนะคะ
ยืนยันว่าเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าไม่ได้หลบหนีไปไหน

เรื่องคดีขอให้มันไปเป็นไปตามกระบวนการได้ไหม

ส่วนสื่อก็ถามเพิ่มว่าแล้วหลักฐานอื่นล่ะ
ครูปรีชาบอกว่าโอ้โหมีหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจน
ว่าตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่๓๐ล้านบาทแน่
ครูปรีชาบอกว่าหลักฐานอื่นนอกจากที่มอบให้กับกองปราบไปแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปสู้ในชั้นศาลนะคะ

เคยบอกตั้งหลายทีแล้วว่ารอให้กระบวนการศาลเรียบร้อยก่อน
ทุกท่านก็พยายามที่จะ ใช้สื่อเนี่ย
นำเสนอสิ่งที่มันเป็นแง่มุมที่ไม่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องครูไม่เคยว่าเลยนะครับ
บางคนเนี่ย ลงสื่อเนี่ย

ขนาดชื่อครูปีชาเนี่ยยังพิมพ์ผิดเลย
แล้วพิมพ์ผิดเนี่ยเป็นผิดแบบเจตนานะ

โดนกระแสโซเชียลต่างเนี่ย
เคยพูดเสมอว่าครูอโหสิกรรมให้
และให้อภัยมาโดยตลอดนะ
ทีนี้การให้อภัยของมนุษย์เนี่ย

เราให้อภัยเราก็ยังไม่รู้จักคำว่าการให้อภัย
แสดงว่าไม่รู้จักคำว่าเป็นผู้ให้ผู้รับเป็นยังไงนะครับ
ก็กำลังปรึกษาทางด้านทนายอยู่ว่า
ทางเราต้องดำเนินการอย่างไร
แล้วถ้าเรื่องออกมาครูชนะคดี

สื่อทุกสื่อจะรับผิดชอบไหม

สื่อทุกสื่อจะรับผิดชอบไหวไหม

หรือจะใช้คำว่าครูต้องอโหสิกรรมอีกรอบหนึ่ง

เพราะทุกอย่างมันมีเหรียญมีสองด้าน

แล้วถ้าเกิดผลออกมาสารตัดสินว่าครูถูก
จะให้ครูฟ้องกี่คดีครับ
ครูก็ให้การบ้านสื่อมาอีกแล้วนะคะ
ก็อยากจะบอกครูว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
ครูก็ต้องเตรียมใจยอมรับหน่อยในช่วงเวลานี้นะ
เพราะว่าเป็นคนที่สังคมก็จับตามองอยู่ด้วย
นะครับข่าวสารก็คงเข้ามาเยอะนะครับ
ที่มีกระแสข่าวมาก็แม่ค้าลอตเตอรี่ก็อาจจะโดนด้วย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปถามเจ๊เกียวนะครับ
นางปนัญชยาสุขภูลนะครับ
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ
เจ๊เกียวบอกว่าเห็นข่าวที่พาดหัวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้กันแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครปล่อยข่าวมาจากไหนนะ
เพราะตำรวจก็บอกว่ายังไม่ได้สรุปคดีเลย
เพราะฉะนั้นเจ๊เกียวไม่กังวลและไม่คิดว่า
ผลจะออกมาเป็นแบบที่เขาพาดหัวข่าวหรือว่าเสนอข่าวกัน
เชื่อว่าตำรวจคงจะทำงานอย่างรอบครอบที่สุด
เพราะเรื่องนี้มันจะผิดพลาดไม่ได้
รวมถึงเพื่อนของเจ๊เกียว
อย่างเจ๊บ้าบินนางรัตนาพรหรือว่าเจ๊พัดนางพัชริดา
ยืนยันว่าทุกคนก็ยังสบายดีไม่ได้หนีไปไหน อาจารย์แดงนี่เขาเป็นลูกค้าเจ๊เกียวเองแล้วเขาก็ซื้อ เกือบทุกคนที่ว่าเขาชอบเลข เขา ถามว่าเขาเป็นใครเขาก็น่าจะเป็นพยานตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่มาเพิ่มขึ้นนะคะไม่ใช่เพิ่งมาเกิดนะคะเกิดมาตั้งแต่ก่อน
ภาคเจ็ดจะสรุปนะคะ นี่ตัวจริงทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่กังวลไม่ตื่นเต้น เพราะรู้แล้วว่ามันจะต้องออกมาแบบนี้
ก็คือใครปล่อยข่าวใครเขียนข่าวเอาให้สนุกเต็มที่
บอกซื้อทุกคนเลยว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรคืบหน้า
ก็คือเขาก็สอบพยานเพื่อเพื่อความชัดเจนตามธรรมดานะคะ
แล้วก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ

คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องมีงานอื่นที่เยอะ

ก็ยี่สิบแปดเขาคงจะสรุปแน่นอน
พอเห็นข่าวทางสื่อเช้าวันนี้
คิดว่าแนวทางการสอบสวนเรื่องนี้
ก็น่าจะใกล้ที่จะชัดเจนแล้วนะคะ
มั่นใจว่ากองปราบจะพิสูจน์ความจริงได้
ตอนนี้ความจริงกำลังเริ่มเปิดเผยแล้ว
ฟังเสียงหมวดจรูนดูค่ะ

ก็รอรอกองปราบกับสอบสวนกลางนี่แหละเขาเป็นคนแถลง

ถ้าข้อมูลออกมาแล้วมันอย่างเป็นอย่างที่เราเข้าใจนะ

ข้อมูลของผมกับข้อมูลของเขาเนี่ย
ที่เขาได้ไปนะมีอะไรบ้างผมไม่รู้หรอก

ทางกองปราบกับสอบสวนกลางเขารู้อยู่แล้ว

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ

พบตรก็ยืนยันนะครับ
บอกว่าขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
และจะมีการแถลงสรุปผลการสืบสวนสอบสวน
ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของใคร
ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อย่างแน่นอน

แค่ในเรา

จะมีการแถลงข่าวจริงครับเราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
เราไม่มีหน้าที่เข้าข้างใดข้างหนึ่ง
เราว่าไปตามพยานหลักฐาน เราก็ให้สิทธิ์ทางกองปราบอยู่แล้วนะครับ
ใครก็แล้วแต่ที่ไปแตะไปเกี่ยวข้องทำให้ มีปัญหาในการ
ทำรวบรวมพยานหลักฐานหรือสำนวนต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็เป็นความเห็นของทางท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางอยู่แล้วครับ
แต่ถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องหรือมีอะไรสอบไปในทางที่ไม่ดีนะครับ
หรือไปเข้าข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันมีขั้นตอนของเขาอยู่แล้วครับ
อืมค่ะก็ให้รอฟังสิ้นเดือน

หรือผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะแถลง

ซึ่งท่านก็บอกว่าถ้าหากว่าผลสรุปออกมาจากทางกองปราบเนี่ย

มันไม่ไปตรงกับทางตำรวจภูทรภาคเจ็ด

เขาก็ไม่ได้มีการที่จะไปกลั่นแกล้งอะไรใครนะคะ